สิงหาคมนะคะถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติเป็นประจำทุกปี
แล้วเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมวันแม่กันด้วย
ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีการมอบรางวัลลูกกระตันยูให้กับคนในวงการบันเทิง
แล้วก็คู่แม่ลูกหลายแขนงเลยนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศ
ความประทับใจนี้พร้อมกันค่ะ
บรรยากาศที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนาตอนนี้นะครับ
อวนไปด้วยอุ่นไอรักของคู่แม่ลูกคนบันเทิงครับ
ที่เดินทางมาร่วมรับรางวัลลูกกระตันยูประจำปี สองพันห้า
เนื่องในโอกาสพิเศษครับวันแม่แห่งชาติปีนี้

ได้รับเกียรติจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย

เกียรติมาร่วมรับรางวัลลูกกระตันยูในปีนี้
รวมไปถึงนะครับมีบุคคลจากหลายแวดวงเลย

เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศสักนิดหนึ่งครับ
เรียกว่าคึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ
สำหรับการมารับรางวัลนะครับ
กกระตันยูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
งานนี้คนบันเทิงมากันหลายค่ายเลยครับ
รวมไปถึงคู่แม่ลูกจากหลายแวดวงครับ

จัดขึ้นโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย

เลือกรางวัลจากลูกที่มีความกระตันยูกระตะเวทีสูงต่อแม่
และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนครับ
ครับก็ดีใจนะครับผมที่ได้รับรางวัลลูกกระตันยูนะครับ

แม่ปลื้มมากเลย
ลูกค่ะเป็นรางวัลที่แม่

ถ้าพูดตรงเนี่ยความเป็นแม่ของเราเนี่ย
ลูกจะอายุเท่าไหร่จะโตแค่ไหนก็ยังเป็นลูกเล็กของเรา
ก็ยังห่วงใยดูแลแต่เขาเป็นคนที่เก่งที่สุด
แล้วเขาใช้ชีวิตของเขาบนเส้นทางที่ถูกต้อง
ก็อยากให้เขาเห็นด้วยว่าเราก็พยายามที่จะทำ
อยากให้เราทำอ่ะให้มันดีขึ้นทุกครั้งที่เขาเจอเรา
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ที่นี่นะครับบรรยากาศการรับรางวัลลูกกระตันยูนะครับ
เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในตอนเช้านี้นะครับ
เราเห็นแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ
ลูกทุกคนที่มีโอกาสได้รับรางวัลในวันนี้
ประทับใจในความรักที่คุณแม่มอบให้ต่อคุณลูกนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราเชื่อว่าทุกคนลูกทุกคน
อยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้รับนะครับ
เรื่องราวดีจากบันเทิงไทยรัฐเช้านี้นะครับ

กฤตภัทรพิรมลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนาครับ